เมื่อวานนี้ใครที่พลาดไม่ได้พลิกชะตาชีวิตเป็นเศรษฐี

แต่ว่าสำหรับในงวดนี้เนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่า
ก็จะมีสลากดิจิทัลราคา แปดสิบ บาท
เริ่มต้นขายให้กับคุณผู้ชมนะคะ
ทางแอปพลิเคชันเป๋าตังที่อยู่ในมือถือของเรานี่แหละค่ะ
โอ้โหวันนี้วันแรกเนี่ยต้องปรากฏว่า
ยอดขายพุ่งไปแล้วกว่า ห้าแสน ใบนะคะคุณผู้ชม
วันที่สองเนี่ย นะ สอง มิถุนาเนี่ย นะ อ่า แปดสิบบาท
เนี่ยค่ะ โอ้ โหสำหรับการขายสลากดิจิทัลงวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน โอ้ โห
จำนวน ห้าล้านสองแสน ฉบับในราคา แปดสิบ บาท
ไปแล้วห้าแสนค่ะไปแล้วห้าแสนใบนะคะ ทาง
ทั้งที่เริ่มจำหน่ายวันนี้เป็นวันแรกก็ต้องบอกว่า
คนนี่เข้าไปกดซื้อกันเยอะเลยทีเดียว
กว่าจะถึงวันที่สิบหกบ่ายสองนี่ไม่รู้จะขายได้เท่าไหร่นะ
ไม่น่าจะเหลือแล้วเขาจะขายแบบนี้ค่ะไปจนถึงตอนห้าทุ่มของทุกวันเลย
หลายคนก็ดีใจเพราะอะไรเพราะว่า แปดสิบ บาทไงนะคะได้ซื้อในราคา แปดสิบ บาทมันหาซื้อยาก
แล้วพอมีการขายผ่านแอปพลิเคชันแบบนี้ซึ่งเป็นแอปที่คือทุกคนมีอยู่แล้วอะ
แอปเป่าตังเนี่ยทุกคนมีอยู่แล้วก็เลยทำให้ยอดขายของสลาก ดิจิทัลนะคะ ฟังก์ชันการค้นห
จากข้อมูลที่ทีมงานไปดูมาตั้งแต่หกโมงเช้าถึงเที่ยงเนี่ย
ขายไปได้แล้วเกือบห้าแสนใบนี่แค่ครึ่งวันนะคะ
จากการประเมินความต้องการซื้อสลากผ่านแอปเป๋าตังค์เนี่ยนะคะซึ่งมีสลากอยู่ในระบบจำนวน ห้า ล้านกว่าใบ
ก็คาดว่าอาทิตย์หนึ่งก็คงจะหมดแล้วค่ะถ้าขายแบบนี้นะคะมันก็จะทำให้ขายหมดเร็วกว่าการเดินขายปกติ
อันนี้ถือว่าได้รับการตอบ รับจาก ผู้ซื้อเป็นอย่างดีที เดียวนะคะ ระบบ แสดง ผลการค้นหา
ขั้นตอนการซื้อคุณผู้ชมก็เข้าไปที่แอปเป่าตังค์หมวดสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
แล้วค้นหาเลขที่ต้องการแล้วก็ชำระเงินผ่านแอปได้ทันที
ก็จะไม่ สามารถคือ พอได้มาแล้ว เนี่ยอันนี้ ไม่สามารถเอาไป ซื้อขายได้อีกนะคะวิธี การ ชำระเงินให้กดยืนยันชำระเงิน
มีความปลอดภัยและเชื่อถือได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
เงื่อนไขการซื้อคือคุณต้องอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปเท่านั้น
ซึ่งนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของคนที่อยากจะซื้อลอตเตอรี่ในงวดต่อไปค่ะ เปิดแอปเป๋าตังเลือกบริการ